ดูต่อกันที่พี่ยิ่งยงกันหน่อยดีกว่านะ
สำหรับพี่ยิ่งยงนักร้องลูกทุ่ง
บอกเลยว่าเห็นประชาชนเดือดร้อน

นะคะ นี่แหละค่ะพี่ยิ่งยงยอดบัวงามชวนคนสนิทพี่ดาวมยุรีพี่ฮายอภพร
ป๋าพยักษ์คำพันธ์ไปมอบข้าวสารของใช้กว่าพันชุดนะคะ

ที่วัดทรงธรรมวรวิหารมีอาสาสมัครมาดูแลความเรียบร้อยให้ด้วย
จัดที่เว้นระยะห่างทำความสะอาดอย่างดีค่ะ

แล้วพี่ยิ่งยงเองก็ทำเต็มที่นะอยากช่วยทุกคนแหละแต่เอาเท่าที่ช่วยได้แล้วกัน
เห็นว่าครั้งหน้าค่ะจะไปแจกจ่ายของกันต่อที่จังหวัดปฐุมธานีนะคะ
แล้วก็ตั้งใจจะทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆจนกว่าสถานการณ์จะเป็นปกติค่ะ คือข้าวสารพันพันถุง แล้วก็อีกพันถุงนี้ถวาย
สังฆราชเขาต้องการข้าวมากกว่าเขาอยากได้ข้าวยังอาหารเนี่ยพอที่จะไปหาซื้อได้อย่างน้อยในบ้านมีข้าวก็ยังยังพอที่จะมีอะไรประทังชีวิตไปได้เขาบอกอย่างนี้เทศบาลเขาเนี่ยเขาจะคัดกรองคนแล้วก็ มีการตรวจวัด อุณหภูมิด้วยนะครับก่อนที่จะเข้ามารับของพี่ในห่วงที่สุดในเรื่องความปลอดภัย
แล้วบอกทุกคนว่าถ้าเสร็จงานนี้แล้วกลับบ้านให้ไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเลยนะ
เพราะว่าอาบน้ำล้างตัวเปลี่ยนเสื้อผ้าเอาเสื้อผ้าไปซักเลยจะปลอดภัยที่สุด
ผมว่าวิกฤตอย่างนี้มันไม่ใช่หน้าที่ของใครอะ
มันเป็นหน้าที่ของทุกคนที่ใครมีมากกว่าก็สามารถให้คนที่น้อยกว่านะผมว่านะ
แต่พี่เชื่อมั่นในศักยภาพของคุณหมอคนไทย

พี่เชื่อว่าไม่เกินไม่เกินปีนี้วัคซีนจะต้องมีมาจากเมืองไทย
เชื่อมั่นในศักยภาพของคุณหมอไทยครับ
ก็เป็นกำลังใจคุณหมอทุกท่านนะครับ
สุดยอดความคิดของพี่เลยนะคะกราบหัวใจจริงค่ะ